ของสถานการณ์ไวรัสโคโรนากันหน่อยนะฮะแต่ว่า โคโรนาเนี่ยก็ทำให้บ้านเราตอนนี้มีเรื่อง
หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้ากากอนามัยนะฮะแล้วก็เรื่องของการแจกหน้ากากอนามัยคือเมื่อวานนี้กลายเป็นดราม่าที่คุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเจ้ากระทรวงเนี่ยไปแจกหน้ากากอนามัยให้กับพี่น้องประชาชนด้วย
เดินแจกให้กับประชาชนขึ้นรถไฟฟ้า

คุณสืบสกุลแต่ตอนเช้าคนเขาก็รีบเปลี่ยนขบวนไง

แจกเองหรือว่าบางทีดาราไปแจกเนี่ย

เราก็ไม่รับหรือบางคนเร่งรีบจริงเขาก็รีบเดิน
และยิ่งเห็นกล้องทีวีมาเยอะคนเดินเลี่ยงเลย

เขาก็ไม่กล้ารับบางคนก็ไม่อยากรับ

แต่คุณอนุทินเวลาแจกกับมือ
แล้วทีนี้มีประชาชนทั้งคนไทยไม่ยอมรับ
แล้วบอกว่ารีบเดี๋ยวรีบขึ้นรถไฟฟ้า
แล้วก็มีชาวต่างชาติก็ทำท่าแบบ

จุดนี้กลายเป็นจุดดราม่าที่คุณอนุทินเขามาบ่น

ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเหมือนกันบอกว่าโอ้โห

คือคนที่ไม่ยี่ระต่อเรื่องโรคแบบนี้
ออกนอกประเทศไทยไปเลยหลุดนะคะหลุดอะ
ส่วนคนไทยเนี่ยโอ้โหเราอุตส่าห์มาปรารถนาดีไม่รับเนี่ย

เขามองว่าการใส่หน้ากากก็เป็นการป้องกันตัวเอง

หรือว่าเป็นการทำให้สังคมมันดูสะอาดปลอดภัยค่ะ
แต่อาการหลุดของคุณอนุทินเนี่ยหลุดให้สัมภาษณ์ยังไงฟังก่อนไหม ฟังสักหน่อยฮะ ดีค่ะ ไอ้ฝรั่งอีกนะครับ
วกฝรั่งนักท่องเที่ยว อันนี้ต้องบอกไปยังสถานทูตนะครับแล้วก็ บอกพวกประชาประชาชนทั่วไปด้วยไม่ยอมใส่แจกแล้วไม่ยอมรับ อย่างนี้ต้องไล่ออกจากประเทศไทย ไม่ใช่ไปไปไปไปสนใจคนที่ แบบภาพรวมหมาย ที่คนที่อยู่ในประเทศไทยนี่เองนักท่องเที่ยวเนี่ยเราเอาไปให้แล้วเนี่ย ยัง
ยังยังปฏิเสธอยู่นะครับไม่มีท่าทางที่จะยี่ระต่อสถานการณ์นะครับ
คนจีนคนเอเชียเขารับกันทุกคน
พวกยุโรปเนี่ย มันน่านัก
ให้สัมภาษณ์ตอนเช้าเมื่อวานหลังจากแจก
แล้วก็ยังอยู่ในอาการหงุดหงิดอยู่ที่คนไม่รับหน้ากากอนามัย
แต่ว่าพอคำให้สัมภาษณ์นี้ออกไปในสื่อ

เขาไปตัดคลิปเฉพาะช่วงนี้ไง เออใช่แล้วบอกเอ้า
ท่านจะไปว่าคนต่างชาติได้ยังไงเนี่ยโอ้โหทุกวันนี้
คนต่างชาติก็เขาไม่เข้ามาเที่ยวกันแล้ว
ยังจะไปไล่เขากลับอีกกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์

คุณอนุทินโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะคะ บอกว่าขออภัยที่วันนี้มีอาการหลุดใส่ชาวต่าง ชาติแถบยุโรปบางคน ใช่ครับ อืม
ที่เขาแสดงอาการรังเกียจคนไทยที่ใส่แมสแล้วก็ไม่ร่วมในการใส่แมส
แล้วบอกด้วยนะบอกว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าคุณคนนั้นมาจากประเทศไหนก่อนมาไทย
มีความเสี่ยงแค่ไหนดังนั้นสิ่งที่คุณอนุทินคาดหวัง
คือไม่ใช่การปัดมือและมองด้วยสายตาที่เหยียดหยามเช่นที่ผมและคนกระทรวงสาธารณสุขได้รับวันนี้
เมื่อวานนี้ก็ถือว่ามีการโพสต์เฟซบุ๊คจากคุณอนุทินมาสองรอบนะ
รอบแรกเนี่ยคู่ที่คุณอริยาอ่านคือช่วงบ่ายบ่ายสองนะฮะ
และอีกรอบหนึ่งนะครับก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กขออภัยอีกครั้งที่แสดงอาการไม่เหมาะสมผ่านสื่อมวลชน
ซึ่งมีผู้ชมหลากหลายรุ่นวัยแต่แต่ผมไม่มีวันขออภัยคนต่างชาติคนนั้น
ไม่ให้เกียรติและรังเกียจมาตรการการควบคุมโรคของประเทศไทย
ผมจะทำงานของผมตามแนวทางของผมต่อไป
กว่าประเทศไทยและคนไทยจะก้าวข้ามภาวะวิกฤตทางสุขภาพนี้ไปให้ได้

คือบ่ายสองเหมือนขออภัยขออภัย
พออีกครั้งหนึ่งที่โพสต์ออกมา บอกผมจะไม่ให้อภัยคนต่างชาติคนนั้น

ผมไม่โกรธคนที่ด่าและคนวิจารณ์หยาบคายด้วย
เพราะว่าคนด่าคนวิจารณ์ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
แสดงว่าคุณอนุทินยังติดอกติดใจชาวต่างชาติคนนั้นอยู่

ระบุถึงความจำเป็นในการใส่หน้ากากอนามัย

ว่าก็มันต้องขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของแต่ละคน
คือหน้ากากอนามัยไม่ได้เป็นตัวช่วยทั้งหมด

แต่คุณไม่ล้างมือแล้วคุณเอามือที่สกปรก
รูปหน้ารูปตารูปจมูกรูปปากอะไรของคุณ

มันก็มีความเสี่ยงอยู่ดี
หน้ากากอนามัยเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญ

แต่พฤติกรรมของคุณสำคัญมากที่สุด
อธิบดีกรมควบคุมโรคก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับ
สำหรับยอดผู้ป่วยโรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสโคโรนา
ประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์
เมื่อวานนี้ที่มีการแถลงกันมาในช่วงบ่าย
ผู้ป่วยสะสมในไทยยังเท่าเดิมนะครับ
รายกลับบ้านแล้วเก้าราย
แล้วก็เหลือรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสิบหกราย
ก็เป็นข้อมูลที่เมื่อวานมีการเปิดเผยออกมา
ส่วนคนไทยที่เดินทางมาจากอูฮันหนึ่งร้อยสามสิบแปดคน
ปรากฏว่าตอนนี้ก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลสี่คนใช่ไหม
เพราะว่าต้องกักตัวไว้ก่อน
แล้วก็๑๓๔คนก็มาอยู่ที่อาคารรับรอง
แต่ทีนี้มันมีการพบผู้ที่เข้าเกณฑ์
ต้องเฝ้าระวังโรคอีกหนึ่งคน
ในกลุ่ม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนที่อยู่อาคารรับรองเนี่ยนะ
โดยมีไข้ต่ำแล้วก็ไอเล็กน้อย

พร้อมกับผู้สัมผัสใกล้ชิดอีกหนึ่งคนด้วย
ดังนั้นเท่ากับว่าตอนนี้ก็มีอยู่ที่อาคารรับรอง
เหลือประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองนะ
แล้วก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลอีกหกใช่ไหมฮะ
ก็ต้องไปดูอาการกันต่อนะครับ

ธิบดีกรมการแพทย์ในแพทย์สมศักดิ์อักษิณแล้วก็

แจกหน้ากากอนามัยไปให้ความรู้เรื่องของการป้องกันโรคด้วยนะคะ

วันนี้นะครับมีการจำหน่ายนะที่ร้านธงฟ้า
แสนสองหมื่นแห่งทั่วประเทศ
คุณไปซื้อได้ราคาสองบาทห้าสิบ ต่อชิ้น ต่อชิ้น
เขาบอกว่าค่าขนส่งมันต้องมีต้องบวกไป
แล้วก็วันนี้นะครับแปดกุมภาพันธ์
ช่วงเช้ามีการไปแจกหน้ากากอนามัยของกองทัพเขานะฮะ
แล้วก็ตลาดราชวัฒน์ส่วนช่วงบ่ายเขาไปแจกกันที่
ค่ะในโซนที่มีคนเยอะทั้งนั้นเลย
อันนี้ฟรี อ่าดีมาก
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเรื่องของโรคโคโรนาเนี่ยนะคะ

องค์การอนามัยโลกก็ยอมรับด้วยนะคะ
ว่าตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยกำลังเข้าสู่ภาวะขาดแคลนอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
แต่ยอมรับว่าสถานการณ์ภาพรวมแล้วเนี่ยดีขึ้น ยอดผู้ติดเชื้อในจีนก็มีแนวโน้มลดลงด้วย
นายแพทย์เทโดรส อัดฮานนอม กรีเบรเยซุส เลขาธิการใหญ่องค์การอนามัยโลก นะคะ
ก็แถลงการยอมรับว่าทั่วโลกกำลังเผชิญกับภาวะการขาดแคลนเสื้อกาวหน้ากากอนามัยถุงมือ
แล้วก็อุปกรณ์อื่นในการป้องกันต่อสู้กับการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะ
โดยพบว่าราคาของอุปกรณ์เหล่านี้พุ่งสูงมากขึ้นเนื่องจากว่ามีความต้องการเพิ่มมากขึ้น
ขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดในช่วงสองวันที่ผ่านมา
มีรายงานผู้ติดเชื้อใหม่ลดลงในประเทศจีน
ขณะที่อัตราการเสียชีวิตก็ลดลงมาร้อยละ
ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะแต่ก็ยังคงวางใจไม่ได้

เพราะว่าผู้ติดเชื้อร้อยละแปดสิบสองอาการไม่รุนแรงมาก
ขณะที่ร้อยละสิบสามอาการค่อนข้างรุนแรง
ส่วนร้อยละสามอาการเข้าขั้นวิกฤต
ถึงการจากไปของนายแพทย์หลีเหวินเหลียง
นายแพทย์ที่เตือนเรื่องการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาเป็นคนแรก
ด้านทางการญี่ปุ่นนะคะแถลงว่าผู้โดยสารที่เดินทางกลับมาจากอูฮัน
ในเที่ยวบินเช่าเหมาลำรอบที่สี่เมื่อวานนี้มีสิบสองคน
ที่มีอาการป่วยทั้งไอทั้งมีไข้
จำนวนนี้เป็นชาวญี่ปุ่นเก้ารายชาวจีนสามรายค่ะ
ทั้งหมดถูกนำตัวไปเฝ้าระวังดูอาการแล้วนะคะ
ขณะที่ผู้โดยสารคนอื่นรวมแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดชีวิต
ต้องถูกตรวจร่างกายอย่างละเอียดและจะทราบผลการตรวจร่างกายในวันนี้ค่ะ
โดยทั้งหมดจะต้องถูกกักตัวเอาไว้เป็นเวลา สิบสี่ วันตามขั้นตอนด้วย
วันนี้นะคะยอดผู้ป่วยไวรัสโคโรนายังคงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยยอดผู้ป่วยทั้งหมดตอนนี้เกือบ สามหมื่นห้าพัน รายแล้ว
หลังจากทางการจีนได้พบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น สามพัน ราย
นอกจากนี้ค่ะก็ยังพบผู้ป่วยในสิงคโปร์เพิ่มอีกสามรายทั้งหมดไม่ได้เดินทางไปจีนด้วยนะคะ
โปร์ก็เลยมีผู้ป่วยสามสิบสามรายแล้วนะครับ
ขณะที่ผู้เสียชีวิตอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ศพ
แซงหน้ายอดผู้เสียชีวิตจากไวรัสซาร์ที่ระบาดในจีนและฮ่องกงเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีไปแล้วด้วย
โดยผู้เสียชีวิตในประเทศจีนนั้นมีเจ็ดร้อยยี่สิบสองศพค่ะ
ส่วนฮ่องกงมีหนึ่งศพและฟิลิปปินส์อีกหนึ่งศพนะคะ